ใครที่มีปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้ว

แต่ว่านุ่มคนนี้นะคะเขาบอกว่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้ว
มาเข้าฝันบอกอยากกินไข่ต้ม
หนูน่ะหกเจ็ดแปดใกล้จะเช้าหนูฝันอีกแล้ว เกบอกว่าให้เอาไข่
เมื่อวานที่หนูมามันมีเสียงหลอน
ตาเอ้ยยายเอ้ยให้มีเลขอย่างที่มาเข้าฝันเด้อ อะไร ทำไมใครเป็นสีเนี่ย เฮ้ยเออ
มีไข่ปีเนี่ย โอ้ยสาธุตาเอ้ยยายเอ้ยลูกหลานไม่ปลดนี่นะลองตานะยายนะ งงกันไปทั่วหน้า
ไข่ต้มตรงไข่แดงทำไมมันเป็นสีดำ

บอกว่าหลังจากที่ฝันเห็นตากับยายสองคืนติดกัน
ก็เลยจะต้องทำพิธีถวายไข่ต้มให้กับตายายอืม
ปรากฏว่าในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาโชคดี
ยังไง ก็โชคดีไงเป็นคนที่ถูกโชคได้ลาบไงคะ
ค่ะก็เลยต้องทำพิธีกรรมที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
นั่นก็คือการ เสี่ยง ด้วยการผ่าไข่ผ่าอ่า
ผ่าไข่ออกมาครึ่งกลางนะคะแล้วก็เห็นเป็นไข่แดงที่เป็นสีดำ
ไม่รู้เขาวิเคราะห์ตีความยังไงนะแต่เขาดีอกดีใจใหญ่เลย
แล้วเขาเลยหวังว่าวันที่หนึ่งธันวาคมที่กำลังจะถึงนี้
จะได้โชคได้ลาบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็เลยนำไข่มาถวายมาฝากให้กับตายายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ลองผ่าดูค่ะดูไปพร้อมกันนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมจะเห็นเป็นอะไรนอกจากเห็นสีดำไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าเธอคนนี้ก็อธิษฐานตลอดว่าขอให้ลูกหลานได้ปลดหนี้
ขอให้ได้ปลดหนี้ขอให้ได้ปลดหนี้เถอะตายายแล้วก็พาออกมา
โอ้กลายเป็นสีดำ ราวกับ ว่ามัน เป็นไข่เยี่ยวม้า ค่ะ ใหญ่ เลย
เออจริงเปลือกมันเป็นไข่ต้มอยู่เลย
จริงมันคือไข่ปกติไข่ต้มธรรมดา
แล้วมันสามารถมีโอกาสเป็นไปได้ไหมอะ มันก็น่าคิดนะคะว่ามันเป็นไปได้ยังไง
ไปดูตามต่อแล้วกันในติ๊กต๊อกของคุณ พี เอ็ม อาร์ หกสองแปด นะคะ